วงการดารากับวงการกีฬา
แม้มันช่วงนี้ทั้งแมทกันเหลือเกินนะ
คุณมะนาวสอนศิลป์กับคุณกวินค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะเราก็จะเห็นเขาเนี่ยนะมาฝ่ายหญิง
ไปเชียร์คนติดขอบสนามเหลือเกิน
แต่ล่าสุดเนี่ยมีภาพออกมาให้ได้เห็นกันแล้วนะคะ บอกเลยว่าแม้คู่นี้นะจะเป็นคู่ที่คบหาดูใจเปิดเผยกันแบบคู่รักเลยนะ
สอนศิลป์กับตองกวินบินได้เนี่ยแต่บอกเลยว่าไม่ค่อยได้เห็นคู่
หวานภาพหวานเท่าไหร่ค่ะผิดกับคู่ของสาวเมพิชชนาธิ์แล้วก็
คุณเจชนาทิพย์นะคะขยันลงเทยิบเหลือเกินเบาหวานจะขึ้นตาล
อันนั้นอย่าเรียกว่าหวาน ฉันเรียกว่าเลี่ยน ทำไม ว้ายตัว
น้ำผึ้งมะนาวเพิ่มสักแก้ว เลี่ยง นะคะซึ่งเป็นที่สิ่งดีๆค่ะ
ที่ที่ยังไม่ลงรูปโซเชียลของตัวเองแต่อย่างใดนะคะมีเพียง
แค่รูปของพี่สาวคนสนิทเบ้นปุญญาพรที่ร่วมเดินทางไปสร้าง
บุญกับทั้งคู่ลงรูปให้แฟนๆได้ชื่นชมกันก็ทำเอาเหล่า
บอกเลยว่าเขาไม่แบบไม่ไม่ ไม่หวือหวาแต่ก็ยัง ไม่หวือหวามาก
รักกันนานเป็น กำลังใจให้กันแบบตลอดตลอดอย่างนี้นะคะอะเราชื่นชม ค่ะ
ค่ะ ส่วนส่วนคู่คุณเมย์ก็น่ารักดีนะ เพราะว่าฉันเห็นคุณเมย์ไปเที่ยวหัวหิน เออน่ารัก
แต่ว่าก็ยังแท็กหาถึงเจชนะทิพย์